ประกาศจากคณะราษฎร บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องขับไล่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา
เพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญที่มาจากราษฎร โดยราษฎร เพื่อราษฎร
ทางคณะราษฎรจึงขอประกาศเชิญชวนทุกกลุ่ม
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มศิลปินและศิลปะ
ร่วมกันมาสร้างสีสันการชุมนุม ทั้งกลุ่มนักเรียนและนักศึกษาในคอนเซปต์
ประยุทธ์ก็ต้องไล่ หนังสือก็ต้องอ่าน การบ้านก็ต้องทำ
และกลุ่มราษฎรทุกภาคส่วนมาร่วมกันออกแบบการชุมนุม และออกแบบการจัดกิจกรรมร่วมกัน
ทั้งนี้ กลุ่มคณะราษฎรจึงมองเห็นว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงได้
พวกเราจึงต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วน
ทั้งคณะราษฎร ราษฎร และแนวร่วมกลุ่มอื่นๆมาช่วยกันออกแบบการชุมนุม
เพราะขบวนการเคลื่อนไหวเรียกร้องความเป็นธรรมนี้ต้องเป็นของราษฎรทุกคน
และจุดยืนของเรายังเหมือนเดิมดังนี้

ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ สาม
ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
สุดท้ายนี้เราจะพูดคำว่าปล่อยเพื่อนเราพร้อมกันแปดครั้ง

พื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา
ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา
ก็วันนี้ที่เราแถลงนะครับเราตั้งใจจะเชิญชัวร์ร่านส่วนข้างบนที่นี่นะครับ
เพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา
ก็วันนี้ที่เราแถลงนะครับเราตั้งใจจะเชิญชัวร์ร่านส่วนข้างบนที่นี่นะครับ
เอ่อ ก็
วันนี้ที่เราแถลงนะครับ เราตั้งใจจะเชิญชวนราษฎรทั้งหลายมา
ก็วันนี้ที่เราแถลงนะครับเราตั้งใจจะเชิญชัวร์ร่านส่วนข้างบนที่นี่นะครับ
การเคลื่อนไหวเรียกร้องเนี่ยต้องมา
จากหลายๆส่วนมาออกแบบร่วมกันเพราะฉะนั้น
วันนี้ที่เราแถลงออกมานะวันนี้คือเราเชิญชวนทุกภาคส่วนนะครับ
ก็วันนี้ที่เราแถลงนะครับเราตั้งใจจะเชิญชัวร์ร่านส่วนข้างบนที่นี่นะครับ
เพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้ไปเราจะใช้กระบวนการมีส่วนร่วมให้มากที่สุด
เพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้ไปเราจะใช้กระบวนการมีส่วนร่วมให้มากที่สุด
เพราะฉะนั้นตั้งจากวันนี้ไป เราจะใช้กระบวนการมีส่วนร่วมให้มากที่สุด
เราจะถามพี่น้องราษฎรทั้งหลายในแต่ละยุทธศาสตร์ในแต่ละยุทธ

ที่จะปรับเปลี่ยนตามคำแนะนำต่างๆ

อ่าอยากเชิญทุกคนนะครับ
เราอยากทำให้ขบวนการนี้เป็นขบวนการของทุกคนอย่างแท้จริงนะครับ

เราอยากให้ทุกคนออกมา

การออกมาทำให้การเคลื่อนไหวมัน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสื่อสารวันนี้เราสื่อสารกับเพื่อนของพวกเรา
สิ่งที่เราจะสื่อสารวันนี้เราสื่อสารกับเพื่อนของพวกเรา
สื่อสารกับพี่น้องของพวกเราสื่อสารกับนักเรียนนักศึกษาให้ออกมาร่วมกัน
ครูบาอาจารย์นะครับ เพราะฉะนั้น ก็สิ่งที่พวกเราประกาศณวันนี้คือ
เราอยากสร้างขบวนการที่เป็นของราษฎรอย่างแท้จริงครับ
เมื่อวานนี้ทางไทยประกาศบอกไว้ว่าวันนี้ครบกำหนดที่จะต้องให้นายกลาออกเนี่ยค่ะ
กำหนดช่วงเวลาไว้ไหมคะแล้วจะทำอย่างไรต่อคะ
วันนี้เราจะปักหลักอยู่ที่นี่นะครับ เราจะปักหลักอยู่ที่นี่จนรอคำคำตอบจาก
เราก็จะกำหนดการเคลื่อนไหวอีกที เพราะว่าเราต้องรอให้ราษฎรทั้งหลาย
มาเป็นสักขีพยานและมาออกแบบร่วมกันครับ
ที่เขาจะ มีเขาเรียกว่าอะไรระยะเวลานะครับสี่ทุ่ม
วันนี้สี่ทุ่มไม่มีคำตอบใดๆ
หรือไม่มีการพยายามทำตามข้อเสนอเรียกร้องใดๆเนี่ย
เราก็จะประกาศการเคลื่อนไหวต่อครับ
ส่วนการเคลื่อนไหวจะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนจะทำอะไรต่อไปนั้น

เราต้องรอให้ราษฎรทั้งหลายมาออกแบบร่วมกันมาสอบถามร่วมกันนะครับ
วันนี้เราจะปักหลักอยู่นี่เพื่อให้กำลังใจเพื่อนๆ

จนกว่าที่ระหว่างที่เรารอที่นี่
เราก็รอฟังคำตอบจากพลเอกประยุทธ์
และอยู่ข้างกับเพื่อนเราให้ได้กำลังใจ
แล้วก็อยู่ข้างๆกันไปก่อนครับ

เราก็จะพูดถึงปัญหาที่มันสะสมมาเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เราจะเน้นหนักที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นพิเศษสำหรับวันนี้
เพื่อที่ถ้าท่านไม่ทำตามข้อเรียกร้องเราไม่ลาออกนะครับ

พวกเราจะไม่ถอย พวกเราก็จะเคลื่อนไปต่อนะครับ

เราจะฟังเราจะนอนรอฟังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และวันนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบมายังไง
เราพร้อมที่จะเคลื่อนในวันต่อๆไปครับ
ก็ตอนผมไม่อยู่เขาก็เคลื่อนไหวกันได้นะครับ

ตอนผมโดนจับขบวนการเคลื่อนไหวก็ยังไปต่อนะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ห่วงอะไรนะ
วันนี้เราก็พยายามสร้างแนวร่วมรุ่นใหม่นะครับ
เราก็พยายามนี่แหละครับพยายามชวนหลายๆคนเข้ามาร่วมกัน
เพราะพวกเราเชื่อว่า ไม่มีแกนนำก็ไปได้
เพราะฉะนั้นวันนี้ตอนบ่ายโมงเราก็จะมีการฝึกนะครับ
เป็นพื้นที่ free speech สำหรับ พี่พี่ พี่ๆน้องๆต่างๆ ที่มาร่วมชุมนุม
แล้วก็อยากให้โอกาสในการขึ้นพูดเพื่อที่จะฝึกนี่แหละครับว่า
ทุกคนก็สามารถขึ้นไปพูดบนเวทีได้
ทุกคนก็สามารถที่จะมานั่งที่นี่ได้
ทุกคนก็สามารถที่จะมาออกแบบการเคลื่อนไหวกับพวกเราได้

ครับผม ครับผม

ชัดเจนนะครับ วันนี้เราปักหลักอยู่ที่นี่แล้วก็เดี๋ยว
ส่วนท่าทีมายังไงต่อกำหนดทิศทางการเคลื่อนไหวยังไงต่อเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีนะครับพี่
โอเคนะครับ ขอบคุณพี่ๆมากครับ ขอบคุณมากๆครับ